มาแล้วนะคะกุมารทองอยากกินแตงโม
แปลกไหม ต้องเป็นแตงโมจินตราด้วยหรือเปล่าติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

หนาว

หนาว

นั่นแหละเธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรงของกุมารนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณมณ์เทียนมักรุณฑาอายุสามสิบห้าปีนะคะ
ว่าเป็นร่างทรงสามารถสื่อสารกับกุมารได้
แล้วกุมารเป็นคนนัดให้มาเจอตรงนี้บริเวณต้นโพ
หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ทับสอง
หมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งทรายอำเภอ
สายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวานนี้นะคะ

คือถามว่าที่มาที่ไปของคุณมณ์เทียนเนี่ย

คุณสมจิตเพ็ญนาราเจ้าของบ้านวัยหกสิบเอ็ดปี

เจอนางสาวมณ์เทียนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงสื่อสารกับกุมารได้เนี่ย
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และมณ์เทียนก็บอกกับเธอว่า
เป็นร่างทรงเจ้าแม่อุมาเทวี
และสามารถสื่อสารกับกุมารได้
กุมารอยากได้แตงโมหนึ่งลูก

เธอก็เลยอะชวนมามาทำพิธี
ขอโชคลาภด้วยแล้วก็เอาแตงโมมาให้กุมารด้วยนี่
ทูปเสียงทาย ครับ ใช่

พอดีว่ากุมารเข้าส่งเขา
ก็เลยถามว่าเขาอยากได้อะไร
เขาบอกว่าเขาจะมารออยู่ตรงนี้

เลยพากันมาก็อยากได้แตงโมด้วย

ก็เลยพากันมาให้แกดู

ก็เลยมาสื่อสารขอเลขกัน
ขอสื่อสารขอเลขเขา

ทีนี้ปกติกุมารต้องกินอะไรคะน้ำแดงมา น้ำแดง

แล้วสรุปทูปได้จุดไหมได้เห็นไหมพี่ต้น

เอานี่เขียนอะไรอะเลขอะไรเลขไทยป่ะ
คือไม่ได้เห็นทูบแต่จัดให้แบบนี้แทนฮะ

ตอนนี้เลขไทยสมใจปรารถนาคุณโรสลิน เออ
แล้วมันคือเลขอะไรอะมันมันคือเบอร์อะไร

จินตนาการเขาล้ำเหลือจริงนะโรสลินเนี่ย

ไปต่อกันที่สัตว์เลี้ยงนำโชคกันบ้างนะครับ
ขึ้นเหนือไปที่บ้านเลขที่สองทับสี่
นี่นี่บ้านแม่ตำตะมนต์แม่ตำ
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับคุณผู้ชมฮะ
มีไก่ป่าตัวผู้แสนรู้สองปีได้นะครับ

เพราะว่ามันมีนิ้วนะฮะเกินปกติ

นายนัทพลสิทธิอายุสามสิบสองปี
เจ้าของไก่บอกว่าเลี้ยงมันมาสองปีได้แล้วนะฮะ

แต่ความแปลกของไอ้เก้าคืออย่างที่บอกนะครับ

และยังเป็นนิ้วแฝดด้วยนะนะฮะ

ที่สร้างความฮือฮาคือไม่ว่ามันจะผสมพันธุ์กับไก่ตัวเมียกี่ตัวก็ตาม
ลูกที่ออกมามันจะมีนิ้วเท้าแฝด
โดยแต่ละตัวมี เก้าถึงสิบสอง นิ้วนะครับ
ซึ่งนิ้วแฝดจะเรียงกันเป็นระเบียบเลยนะครับ
คือเจ้าของบอกอีกบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงมันมานะเขาก็เคยได้รับโชคลาภ

ได้ไปสองตัวสองสามไงนะฮะ
ส่วนงวดนี้เขาบอกว่าตั้งใจจะซื้อลอตเตอรี่
ไว้ลุ้นโชคอีกครั้งนะครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วดูจำนวนตัวเลข
จำนวนนิ้วเท้าไก่แล้วเนี่ย
ไปที่จังหวัดระยองไปดูเจ้าเต่าเผือก
คือเต่าเผือกเนี่ยคือร้อยวันพันปีไม่เคยมาบ้านนี้

ยาสุประโชคคุณโฆษณาเกินจริง
ไอ้คำว่าเผือกเนี่ยเราต้องเห็นความขาวนวลออกมาแล้ว อ่า
อันนี้มันเหมือนออกดำมากกว่าขาวด้วยนะ
เออนะเต่าด่างเว้ยอะไรก็แล้วแต่
นะฮะตามแต่ใจคุณโรสลินอยากจะให้เขาเป็นสีอะไร
แต่ว่ารอบนี้ลุงศักดาตีชื่นอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านขายของประจำหมู่บ้าน

อยู่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นี่บ้านคนนี่ชุมชนนะอยู่ดีไอ้เต่าตัวนี้

แล้วมันเดินมาจากไหนคือมันจะเดินผ่านไฟก็ได้

หน้าร้านขายของชำของลุงศักดา

งานนี้โชคต้องมาถึงบ้านแน่

พอใส่กระมังไม้ไว้นะเมียเดินกลับมาเห็น

เต่าตัวนี้มีความยาวประมาณหนึ่งฟุต
ลุงศักดากับภรรยาก็เชื่อว่า

เต่าเผือกตัวนี้น่าจะมาให้โชคนะครับ
เต่าเผือกเต่าด่างขยับต่อไปเต่าดำ

เต่าดำดำธมึนเลย คนละตัวกับตะกี้แล้วนะ ครับ
รอบนี้เต่าดำดำจริงและน้ำหนักของมันเนี่ยสิบสองกิโลกรัม
มาที่บ้านเลขที่ แปดสิบหก หมู่สอง อยู่ที่ ตำบลบึงจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
มาบ้านของคุณวรวุฒิ คุณวรวุฒิบอกว่าไม่รู้อีท่าไหน
อยู่ดีไอ้เจ้าเต่าตัวนี้ก็มาถึงบ้าน
พอมาถึงบ้านก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านไปบอกญาติ
จากนั้นมาเต่าสีดำมันก็เปลี่ยนกายแปลงกายเป็นเต่าสีขาวทันที
เพราะว่านี่พี่บรวุฒิจัดการให้เรียบร้อยเลย
เอาแป้งโรยเข้าไปก็ตาดีหรือดวงสมพงษ์กับเต่าตัวนี้
ก็จะได้เห็นตัวเลขเข้าไปนะฮะมีบีส่องใกล้ไหม ไหนอะ
ชัดเจนคือกระดองดำชัดเจนเลย

ดวงไม่มีถ้าดวงไม่มีมองยังไงก็ไม่เห็น
แต่ถ้าดวงดีมองทะลุจอเห็น
อันนี้เขาเรียกว่าเต่าเผือกพี่
ตะกี้ไอ้ตะกี้คือเต่าด่างใช่ไหม

เต่าเกิดความสับสนวุ่นวายมาก